โอ้ย

โอ้โหขาสั้นจะกลับบ้าน

ตีขายาว มันต้องมีอะไรสิถ้าเกิดงั้นอะ

หน้าแล้วล้อมกรอบแล้วกลุ่มอาชี

เห็นก็กลัวตะโกนช่วยด้วยห้ามหน่อย
อยห้ามหน่อยหลังก่อเหตุกลุ่มอาชีวะ
หนีก่อนเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้า

นครศรีอยุธยาห้าโมงเย็นเมื่อวาน
นี้ครับต่อมาตำรวจสพพระ

งับเหตุไปเจอผู้เสียหายเป็น

สิบสี่ สิบห้า สองคนหัวแตกครับหัวแตกกลาง

สองคนนี้โดน นะ เออคนเจ็บเล่าให้ฟัง โอ้โห แดงเลย

ใช่ไหมคนเจ็บให้การบอกว่า

นี้เขามาอ้างว่าไอ้ขาสั้น

เขาเออพวกผมมัธยมอะพวกผมขา

แบบนี้นะยังไม่หมด ไอ้ขายาวบอกอย่า
โกหกอย่ามาโกหกแฟนเรา
เนี่ยหมายถึงขายาวแฟนเรา

เขาเล่าดิ ผมผมรอกลับบ้าน

กูยังไม่รู้จักมันเลยแล้วที
นี้เหมือนอีผู้หญิงเขาไปบอกมาครับผม

ไอ้ผู้ชายมันพูดเล่น

นั่นมันพูดเล่น คือพูดกันในห้อง

เบื้องต้นตำรวจคุมตัวนะครับวัยรุ่น

คนด้วยกันแปดคนด้วยกัน

ของกลางได้ด้วยเป็นมีดนะยึดได้จำนวนนึงนะครับโอ้โห
คุณผู้ชมมาถึงตอนนี้ เขาบอกคอตกเลยนะ เครียด เออเนี่ยคอตกจริง
บางคนบางคนเครียดแล้วเสยผมบางคนเครียดแล้วกัดเล็บ เออ
บางคนบอกตำรวจตำรวจขอโทรศัพท์หาพ่อหาแม่หน่อย
แล้วที่สำคัญนะอย่านะอย่าไปบอกทางโรงเรียนนะ
กลัวจะโดนทำโทษแม้ไอ้น้องเอ้ย เออ อย่างนี้เพิ่งมากลัว
ดอมฟันเขาไม่กลัวกลัวโรงเรียนจะทำโทษไว้เฮ้ย
ตำรวจดำเนินคดีฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
เดี๋ยวจะส่งสารเยาวชนตามขั้นตอนต่อไป ครับ
ได้ดูน้องขาสั้นให้สัมภาษณ์เนี่ย
ก็ไม่เบาเหมือนกันนะเองยังไงก็อย่าอย่าไปมีเรื่องเลย
อย่าไปมีเรื่องเลยไม่ว่ากับขาสั้นด้วยกัน